สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับดูเหมือนว่าสภาพอากาศจะเป็นใจนะครับเพราะว่าจากการคาดการณ์ปริมาณฝนรวมไปถึงการกระจายตัวของฝนทั่วไทยจะลดลงนะครับแต่ว่าวันนี้ยัง
คงมีบางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักอยู่เป็นจุดไหนบ้างใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทั้งในไทยเองรวมไปถึงต่างประเทศต้องติดตามกันดีๆนะครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญอย่าง
รสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย
และอ่าวไทยวันนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะตกหนัก
ชุกในหลายพื้นที่ก็จะเบาบางลงนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ยังคงมีกระแสลมจากที่ตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางอยู่นะครับ
นั่นก็หมายความว่าวันนี้ยังคงทำให้บางจุดบางพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนล่าง

ในช่วงเย็นค่ำอาจจะมีฝนตกหนักอยู่นะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ฝนก็จะกระจายตัวลดลง
ภาพรวมสถานการณ์ฝนณขณะนี้

มีจุดที่มีโอกาสเกิดฝนภายในหนึ่งชั่วโมงนี้

จังหวัดนครสวรรค์ชัยภูมิเพชรบุรี

บริเวณจังหวัดชายนาฏพื้นที่เหล่านี้
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนภายในหนึ่งชั่วโมงนี้

ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนกันด้วยนะครับ

ลักษณะการเกิดฝนในประเทศไทยของเรา

นี่คือการคำนวณลักษณะการตกของฝน
เป็นการคำนวณปริมาณฝนสะสมนะครับ

จะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ

ยังอยู่ตามแนวพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยตั้งแต่ตอน
บนไล่ลงมาจนถึงตอนล่าง เน้นๆหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ

แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี
ก็คาดการณ์ว่าวันนี้อาจจะมีฝนตกชุกเป็นพิเศษ
ภาคใต้แถวบริเวณจังหวัดสุราธานีจังหวัดระนองพื้นที่
เหล่านี้ยังคงต้องตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนเป็นพิเศษ
สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับมาดูลักษณะการ
ตกของฝนสำหรับวันนี้กันนะครับช่วงสายๆวันนี้กลุ่มฝน
ตกบริเวณทางตอนบนกระจายตัวในหลายพื้นที่
เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้เองยังมีพื้นที่ภาคอีสาน
แถวบริเวณจังหวัดชัยนาธ คำนวณต่อไปนะครับจนถึง
ช่วงเย็นวันนี้กลุ่มฝนนั้นมาตกแถวบริเวณ
พื้นที่ทางตอนบนของภาคตะวันออกนะครับแถวบริเวณ
จังหวัดนครราชศรีมาปราจีนบุรีแล้วก็มีตกประปราย
บริเวณทางตอนบนของภาคเหนือส่วนช่วงค่ำ
อย่างที่บอกไปในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลายจุด
ทีเดียวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับโดย
เพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่
อีสานฝั่งตะวันออกฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษหลังจาก
นี้ฝนก็จะค่อยน้อยลงช่วงสุดสัปดาห์ก็คาดการณ์ว่า
ฝนจะลดลงในหลายพื้นที่ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็มีกระจายตัวอยู่บ้างนะครับส่วนมากเน้นตามบริเวณฝั่ง
อันดามันตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังแต่
อาจจะไม่ตกหนักหน่วงเหมือนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา จาก
ฝนที่ลดลงนะครับเพราะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
อ่อนกำลังลงก็ส่งผลทำให้สถานการณ์คลื่นในบริเวณ
พื้นที่ทะเลทั้งสองฝั่งครับสงบลงด้วยนะครับคลื่นสูง
ประมาณหนึ่งเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะ
สูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรยังไงเรือเล็กที่จะออกจากฝั่ง
นักท่องเที่ยวที่จะทำกิจกรรมกลางทะเลคงจะต้องตรวจสอบ
สภาพอากาศด้วยบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูง
อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับส่วนอุณหภูมิทั่ว
ไทยฝนที่ลดลงหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะทำให้อุณหภูมิ
หลายพื้นที่สูงขึ้นนะครับโดยในพื้นที่ภาคใต้
สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบ
สี่ องศาเซลเซียตในขณะที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
จากการคาดการณ์อุณหภูมิวันนี้สูงสุดเนี่ยนะครับจะ
ไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสโดยพื้นที่
คาดการณ์ว่าจะร้อนละอุเป็นพิเศษก็คือในบริเวณทาง
ตอนกลางของประเทศนะครับจะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นสี
ม่วงๆเกิดขึ้นในช่วงบ่ายๆวันนี้ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนั้น เนื่องจากมี
หนาวตานะครับอากาศค่อนข้างเย็นสบายท้องฟ้าอึมครึมตลอดทั้งวันอุณหภูมิไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียสส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสการเกิดฝนยังมีนะครับแต่ถ้าหาก เปรียบเทียบกับเมื่อวานนี้โอกาสการ
เกิดฝนก็ลดลงนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้น
ที่เท่านั้น นี่คือภาพรวมลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
นะครับแต่สำหรับใครที่จะเดินทางไปยังต่างประเทศโดย
เพราะเพื่อนบ้านของเราตอนนี้หลายจุดยังคงมีโอกาสเกิด
ฝนตกชุกอยู่นะครับสถานการณ์ฟ้าฝนในแต่ละพื้นที่
เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีพื้นที่สีเขียวครับซึ่ง
เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะ
หน่อยเรามาดูกันทีละจุดเลยนะครับเริ่มต้นบริเวณทาง
ตอนล่างของประเทศไทยแถวบริเวณประเทศมาเลเซียโดย
มาเลเซียเนี่ยนะครับฝนส่วนมากนั้นไปอยู่บริเวณฝั่งตะวัน
ตกนะครับแถวกัวลาลัมเปอร์อาจจะตกเยอะเป็นพิเศษใน
ขณะที่กัมพูชานะครับแถวพัตตะบองลาวนะครับเน้นตอน
ล่างเช่นเดียวกันแถวจำปาศักดิ์อัตปือนะครับรวมไปถึง
แนวรอยต่อระหว่างกัมพูชาแล้วก็ประเทศลาว ฝนค่อน
ตกเยอะเลยทีเดียวนะครับขึ้นไปตอนบนกันบ้างนะครับ
พม่าตกกระจายเกือบทุกพื้นที่นะครับนอกจากนี้ตามแนวหน้า
ภูเขาฮิมาลัยนะครับไล่ตั้งแต่เนปานภูฐานบังกลาเทศ
ฝนตกชุกเลยทีเดียวจีนนะครับตกยาวเลยนะครับ
ตั้งแต่ยูนานเสฉวนซ่านซีซานซีเหอเป่ยนะครับ
ขึ้นไปด้านบนหน่อยนะครับแถวเหลียวหนิงจีดินแล้วก็
หลงเจียงนะครับฝนยังคงตกชุกอยู่ในบริเวณดังกล่าว
ใครที่จะไปต้องตรวจสอบสถานการณ์เรื่องของภัยทางธรรมชาติ
เฉพาะน้ำท่วมในหลายจุดหลายพื้นที่ในประเทศจีนด้วยนะครับ
ส่วนเกาหลีเหนือตกชุกเกือบทุกพื้นที่นะครับ
ก็ยังคงมีตกอยู่นะครับญี่ปุ่นในสุดสัปดาห์นี้ฝนซาลงไปนะครับ
จะมีตกอยู่บ้างแถวโตเกียว ไปที่ฝั่งอินเดียกันบ้างนะครับ
ตอนนี้กระแสลมบริเวณดังกล่าวค่อนข้างที่จะรุนแรง
หอบเอาความชื้นมาปกกลุ่มมีฝนตกชุกในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของอินเดียนะครับ
แถวฉันติสาครนาคปุระฝนตกหนักเลยทีเดียว

นะครับอานธรประเทศมุมไบตอนนี้ก็มีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่อง
มากันที่ตอนล่างกันบ้างนะครับของประเทศไทยแถวอินโด
นีเซียในระยะนี้ฝนตกชุกเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เกาะสุมาตรา
ตอนล่างนะครับฝนตกเป็นแนวยาวเลยทีเดียวนะครับ

ในขณะที่มาเลเซียนะครับในบริเวณที่อยู่บนเกาะบอเนียวมา
หลายพื้นที่ฝนตกชุกในขณะนี้
แล้วก็บริเวณฟิลิปปินส์นะครับเน้นบริเวณหมู่เกาะทางตอนล่าง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ

การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในระยะนี้ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในแต่ละวัน
ดังนั้นการติดตามข่าวสารภัยทางธรรมชาติต่าง
แล้วก็การตรวจสอบสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามพี่สิบมาหันสวัสดีครับ